อดีตพระเอกชื่อดังวรุษวรธรรมได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
หลังจากที่ล้มป่วยหนักนะครับด้วยวัยเพียงแค่ สี่สิบเก้า ปีเท่านั้น
ตลอดเวลาที่อยู่ในวงการบันเทิงนะครับทั้งเล่นภาพยนตร์เล่นละครแล้วก็เป็นพิธีกร
วรุธวรธรรมได้สร้างความสุขให้กับประชาชนคนไทยไว้มากมายนะครับ
ในช่วงเวลา สามสิบ ปีที่อยู่ในวงการ ก็มีทั้งช่วงเวลาที่โด่งดังถึงขีดสุด
แล้วก็ช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุดนะครับเราไปติดตามเรื่องราวชีวิตของโอวรุฒวรธรรม

โอวรุฒเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ปี สองพัน
เป็นที่โด่งดังจากผลงานภาพยนตร์เรื่อง

และได้รับรางวัลพิเศษตุ๊กตาเงินดาวรุ่งฝ่ายชายอีกด้วย
นอกจากนี้ยังเป็นพิธีกรทางโทรทัศน์หลายรายการ
อาทิกรุสมบัติลุ้นแล้วรวยเกมนักชิมสะบัดช่อ
ดาราพาตะลุย โอโนโชว์ มีละครทั้งหมด สี่สิบแปด เรื่อง
ภาพยนตร์ สิบเจ็ด เรื่อง รวมถึงงานพิธีกร สิบสี่ รายการ
ในอดีตโอวรุษเคยได้รับฉายาว่าเจ้าชายสายเสมอ
เนื่องจากกิติศัพท์ที่รับรู้กันดีว่า
มักมาสายในงานแสดงหรืองานพิธีต่างอยู่เสมอ
ค่อยหายไปจากวงการบันเทิงภายหลัง
เคยสมรสกับเจษฎาวัลย์ จันแตง หรือเก๋

และมีบุตรชายคือน้องแอร์บัส
ภายหลังออกมาเปิดเผยว่าตนเองมีบุตรชายคนโต
ที่เกิดจากภรรยาคนแรกอีกหนึ่งคน
อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ชื่อเอก

อดีตพระเอกชื่อดังออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่า
ที่ผ่านมางานแสดงน้อยลง

ต้องได้รับการบำบัดอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ต้องอำลาวงการบันเทิงอย่างถาวร
ถัดมาได้เข้าพิธีอุปสมบท
แบบเงียบๆ ณ วัดดอยแก้ว อำเภอหางดง

เพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา
ซึ่งงานนี้เป็นไปอย่างเรียบง่าย
มีเพียงคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวและเพื่อนสนิท
เดินทางมาร่วมพิธีเท่านั้น
หลังจากงานแสดงเริ่มน้อยลง

และต้องรับการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้โอวรุษต้องอำลาวงการบันเทิงอย่างถาวร
และกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
ด้วยการลงทุนทำอาชีพเสริม
ทำธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม
ชื่อบ้านวรุษเมื่อกลางเดือนกรกฎาคม สองพัน
ที่บ้านพักอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
และเมื่อกลางดึกวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา
โอวรุธถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหางดงจังหวัดเชียงใหม่
หลังเกิดอาการชักหมดสติและหยุดหายใจ
จากนั้นถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลนครพิง
เพื่อทำการรักษาต่อก่อนจะสิ้นใจ
เมื่อคืนนี้เวลาประมาณสองนาฬิกาสี่สิบนาที